เอาคุณผู้ชมคะเราได้ยินแต่ work from home
เคยได้ยินแต่งฟรอมโฮมไหมคะ

เพราะเจ้าบ่าวรู้ตัวว่าตัวเองติดโควิดหนึ่งวันก่อนถึงงานแต่ง

ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคู่บ่าวสาวด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยศคุณแอล สวัสดีค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าวันนี้ก็เป็น จัดพิธีมงคลสมรสแบบออนไลน์นะคะ

นี่ค่ะจัดพิธีแต่งงานออนไลน์เลยนะคะ
เจ้าบ่าวคือสิบเอกชานรงน้อยเอี่ยมหรือคุณนุ๊กอายุสามสิบปีนะคะ
แล้วพรุ่งนี้เช้าเก้ามกราคมคือวันแต่งงานแล้วอะ
ผมก็พยายามเอาให้แน่ใจเลยนะตรวจหกครั้งในวันเดียว
ช่วงเช้าสองครั้งกลางวันสองครั้ง
สรุปมาเจอตอนช่วงเย็นคุณเช้ากลางวันไม่เจอนะ
ติดจริงส่วนเจ้าสาวคุณละลิตาชวสุทธิพงศา
โชคดีมากนะคะเธอไม่ติดโควิดสิบเก้าแต่ยังไงก็ต้องแยกกันกักตัว
เอาไงดีอะพี่งานพรุ่งนี้แล้วการ์ดแจกแล้วเชิญแขกเรือครบหมดแล้ว
จริงเขาบอกด้วยนะคะว่างานแต่งเนี่ยเลื่อนมาครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วนะ
ครั้งแรกใช่ครั้งแรกเนี่ยสิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทยปีที่แล้ว
ตั้งใจจะแต่งอ้าวเลื่อนอีกระลอกแรกมาอ่าไม่เป็นไรเลื่อนไปกลางปีแล้วกันมิถุนายน
เอ้าโควิดยังไม่จบอีกงั้นเลื่อนยาวเลยมาเก้ามกราคมปีหก
ก็คือเก้ามกราคมปีนี้นี่แหละมันคงจบแล้วล่ะ
ปรากฏเจ้าบ่าวติดโควิดก่อนแต่งหนึ่งวันจ้า นี่หาเลิกแล้วเลิกอีกนะฮะ
เจ้าสาวงอนมากเหมือนกันนะคุณนึกออกไหมพรุ่งนี้วันแต่งงานแล้วอะ
แล้วเจ้าบ่าวโทรมาคืนก่อนวันแต่งงานบอกพี่ติดโควิด
โอ้โหเจ้าสาวแบบผิดหวังแล้วก็เสียใจซึ่งเจ้าบ่าวบอกผมก็ขอโทษนะ
ก็ขอโทษแล้วก็ปรับความเข้าใจกันไปเขาก็เข้าใจว่าเออเหตุการณ์เนี้ย
มันไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ถ้าเกิดสมมุติยังรั้นว่าจะจัดพิธี
แล้วเขาจะมาร่วมงานคือมันเป็นไปไม่ได้ไงเขาก็พยายามแสดงความรับผิดชอบอะ
ก็เลยตัดสินใจอะไหนก็จองโรงแรมแจกการ์ดเชิญแขกอะไรไปหมดแล้ว
ก็วีดีโอมันวีดีโอคอลมาเลยละกันซึ่งในงานเนี่ยก็มีพ่อแม่ฝ่ายเจ้าบ่าว
แล้วก็พ่อแม่เจ้าสาวเป็นตัวแทนกล่าวขอบคุณแขกเหลือในงานนะคะ
พิธีก็เลยเป็นไปแบบเรียบง่ายตามขั้นตอนก็จะไม่ได้มีการตัดเค้ก

ทีนี้งานเดินมาแล้วประมาณร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
จะยกเลิกก็ลำบากแล้ว เพราะว่าแจกการ์ดแจกอะไรบอกผู้ใหญ่เรียบร้อยหมดแล้วครับ
ทีนี้ก็มาคุยกับทาง organize ซึ่งจะเอายังไงดีอะไรเงี้ย
ก็ผุดไอเดียกันว่าจัดเป็น ผ่าน conference แล้วกันอะไรอย่างนี้ครับ

ก็ทำไงได้ก็ต้องยกเลิกไปก่อนอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าไม่งั้นมัน มันจะเป็นคลัสเตอร์ใหญ่อะ
แล้วมันก็คนอื่นเขาจะเดือดร้อน ไปทั่วครับ
คุณนุ๊กเจ้าบ่าวก็บอกว่าคิดว่าน่าจะติดเชื้อมาจากร้านแต่งรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองนี่แหละ

ก็อาจจะมีคนที่ได้รับเชื้อเข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วก็เลยติดกันมานะคะ
รู้ตัวว่าติดเพราะว่าตื่นมาแล้วเจ็บคอกับไอ

แต่ถ้านอนกรนเนี่ยปกติที่เป็นครึ่งวันก็จะหายแล้ว
นี่เจ็บลากยาวทั้งวันไม่หายสักทีก็เลยคิดในใจว่าโควิดป่ะนะ
ป่ะนะก็เลยตรวจไปหกรอบสุดท้ายก็เจอจริง

วันเพราะปกติไม่ค่อยห่างกันก็คิดถึงบ้างอะไรบ้าง
ก็หายไวแล้วกันนะคะจะได้กลับไปอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตคู่นะคะ

แล้วเดี๋ยวฝ่ายชายหายก็กอดกันได้แล้ว